อีกหนึ่งคนที่ดวงดีที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
โอ้โหดวงดีดวงดี
แถมคนคนนี้เป็นระดับพระเอก
เฮ้ยพระเอกอะไรพระเอกหนังเหรอไม่ใช่ ค่ะ

พระเอกสุพรรณบุรี
ขอกราบน้องพี่นายนา
มาขอพรพี่ไข่
เด็กวัดเทนพาย
ให้ชื่อเสียงเกียงไกร

พร้อมกับถวายขนมเปี๊ยะ พันชิ้น

ลิเกเนี่ยโดนผลกระทบแบบเต็มนะครับ

ที่วัดเถระภายตำบลวังน้ำทรัพย
อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี

เฮ้ยตอนนี้งานแสดงมาแบบตลอดตลอด
ก็คือมีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า

ทั้งนี้ครับพระครูพิสุทธิรัตนาพรเจ้าอาวาสวัดเถรพายนะครับ

แจกจ่ายขนมเปี๊ยะให้กับผู้ที่มาไหว้พระเพื่อขอพรความเป็นสิริมงคล
แล้วก็ได้จัดเตรียมแหวนหลวงพ่อโต
ด้านข้างนะมีรูปไอ้ไข่
เอาไว้แจกในช่วงเทศกาลปีใหม่

แล้วก็เอามาให้แก่ผู้ที่มาเที่ยวที่นี่
มาไหว้ขอพรหลวงพ่อสีชมพู
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล

นางธนัชชาแหลมภูตาอายุสามสิบเอ็ดปี

เขาก็พาครอบครัวมาไหว้พระปิดทอง
แล้วก็ลอดหวายตัดลุงนิมิตร
เขาบอกว่าเป็นหวายตัดลูกนิมิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ
คือมีความเชื่อไงว่าจะเป็นการตัดวิบากรรมให้มันเบาบางลง
ชีวิตจะได้มีโชคมีลาบ
ต่อด้วยการให้ลูกชายวัยแปดควบ

เอาไปเสี่ยงโชคต่อก็ว่ากันไม่ได้นะเรื่องของโชคของลาภ

ที่เห็นอยู่เนี่ยยาวเท่าไหร่อะ

ไปกราบไหว้กันนะ แล้วก็หลังจากเนี้ยที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีคนได้โชคได้ลาภกันไป จ้ะ
แต่ยังไงซะผมบอกแบบนี้ละกันว่า คนได้รับโชคได้ลาบเขาก็มี
แต่คนที่แบบไม่ได้โชคได้ลาบก็มีเหมือนกัน

ก็บางทีคนไม่ได้โชคได้ลาบเขาก็ไม่ได้มาพูดหรอก
แต่มันเป็นความเชื่อไงถ้าใครทำอะไรแล้วสบายใจไม่ได้เดือดร้อนใครก็ไม่เป็นไร

ใช่ค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมของครอบครัวนะคะ